ทะเลาะวิวาสที่เกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งในอำเภอ
ปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
แล้วออกมาตีรันฟันแทงกันข้างนอกร้านเนี่ย

ถ้าไม่มองหน้ากันบ้างก็จีบสาวคนเดียวกัน
คราวนี้ที่เกิดขึ้นน่าตกใจนะคะเป็นผู้หญิงอายุแค่๒๕
ทะเลาะกับสาวประเภทสองอายุยี่สิบเก้าปี
คือดื่มอยู่ร้านเดียวกันแต่คนละโต๊ะ
แล้วเกิดคำเหม็นกันทะเลาะมีปากเสียงกันรุนแรง
ทนไม่ไหวเรียกไปเคลียร์หน้าร้าน
ฝ่ายผู้หญิงชักปืนที่พกติดตัวไปเที่ยวผับด้วย
กระหน่ำยิงใส่สาวประเภทสองไปสี่นัดถ้วน

นี่เรามีภาพจากกล้องวงจรปิด
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยถึงนาทีวิวาทนี้ค่ะ
ก็จะเห็นเหตุการณ์หมดเลยนะเนี่ยใครเป็นใครเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือจังหวะยิงเนี่ยเราชี้ให้ดู

แต่คือเป็นสองกลุ่มคือผู้หญิงเนี่ยควักปืนออกมา
แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมเห็นมือใช่ไหม
ยกขึ้นมาเนี่ยเห็นเลยว่ามันมีสีดำอยู่ในมือ

ใช่ค่ะคือยิงไปสี่นัดจนสาวประเภทสองล้มลงเลย

ผู้หญิงที่ก่อเหตุก็พยายามจะหนี
แต่ถูกเพื่อนของคนที่ถูกยิงเนี่ย

เกิดขึ้นตอนตีสี่ยี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เอาผับยังไม่เลิกเหรอตี
ตั้งอยู่ริมถนนสามศูนย์สี่เขตเทศบาลตำบลปักทงชัย
หลังเกิดเหตุค่ะพอตำรวจได้รับทราบเรื่องแล้ว

เขาบอกว่าที่หน้าผับเนี่ยนะมีรอยคราบเลือดกระจายเต็มพื้น
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่สี่ปลอก
ปืนออโตเมติกจุดสองสองตกอยู่อีกหนึ่งกระบอก
ตำรวจเขาก็รวบเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
นี่แหละค่ะปืนก่อเหตุแล้วก็นี่เลย

ผู้บาดเจ็บสาหัสสาวประเภทสองที่ถูกยิงคือ
นายทวีเกียจยางศรีอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
โดนยิงเข้าไปที่ท้องแล้วก็ลำตัว
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลปักทงชัยไปแล้ว
แล้วคุณหมอก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพราะว่าอาการสาหัสมากค่ะ
ใกล้กันก็เจอนางสาวชนิตราเดชาอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้ก่อเหตุนี่แหละ
เจ้าของปืนกระบอกเนี้ย
สภาพหน้าจำแทบไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าหน้าปูดบวมสะบักสบอมไปหมด
เพราะถูกเพื่อนของผู้บาดเจ็บรุมจับตัวเอาไว้ตอนที่พยายามจะหลบหนี
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นนางสาวชนิตรารับสารภาพนะ
เธอบอกว่าเธอเองแหละที่เป็นคนเอาปืนยิงตามที่เห็นในคลิปเนี่ยนี่
คนนี้คือคนก่อเหตุนะกางเกงสีเหลืองเนี่ย

ต้องโดนหามไปเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกสะบักสบอมเลย
เธอบอกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเธอไปนั่งดื่มอยู่ในร้านร้านเนี้ย
แล้วนายทวีเกียจกับเพื่อนก็มานั่งดื่มในร้านเดียวกัน
แล้วมันเกิดเขม่นกันขึ้น เพราะว่าโต๊ะอยู่ใกล้ใกล้กัน
เขม่นแล้วปุ๊บมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แล้วก็เรียกกันออกไปเคลียร์หน้าร้าน
แล้วเธอบอกว่าเธอถูกยั่วยุเธอถูกท้าทายจนทนไม่ไหว
บันดาลโทษะเลยเอื้อมมือไปคว้าปืนที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย

เมืองต้นตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ซึ่งอาการของนายทวีเกียจผู้บาดเจ็บเนี่ย
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูอยู่เลยนะคะ
กับพยาบาลต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

อาการยังคงสาหัสอยู่ค่ะ
แต่ว่าคนที่เป็นคนยิงเนี่ย
นางสาวชนิดราบอกกับตำรวจว่า

ใช่บอกว่าถูกท้าทายจนทนไม่ไหวบันดาลโทษะ
แต่ข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

จาก เรียกว่าพลเมืองดีก็แล้วกันนะ
เขาแจ้งมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

เขาบอกว่าช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

แต่ที่คนแจ้งมาเนี่ยบอกเราว่าตีหนึ่งนะครับ
นายทวีเกียจหรือว่าอามนะครับ
คนเจ็บที่ถูกยิงจนสาหัส
ระหว่างนั้นกลุ่มผู้บาดเจ็บ
กำลังร้องเพลงกันอยู่แล้วก็มีการหัวเราะกันเสียงดัง
ก็อารมณ์กำลังดื่มเหล้าแล้วก็เฮฮาเนอะ
ก็เสียงดังไปถึงตีหนึ่งแล้วนะครับ
จนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นนักเที่ยวขาประจำอยู่ที่ร้านนั้น

แล้วเป็นคนในพื้นที่ซึ่งเขาจะเรียกกันว่า
คือมีฉายา อ่าไม่รู้ว่ามาจากชื่อย่อหรืออะไรยังไงนะครับ
เดินเข้ามาหาที่โต๊ะของทวีเกียจ
แล้วตะโกนถามประมาณว่า
เป็นอะไรกันเหรอแล้วมาด่าเขาเหรอ

ทวีเกียรตินะครับคนเจ็บก็เลยตอบกลับไปว่า
ไม่มีใครด่าอะไรไปนะ แล้วพี่เป็นอะไร
ว่าไม่รู้เหรอว่าเขาเนี่ยเป็นลูกใคร ถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยอย่ามาเก่งกับเขา
อันนี้คือพยานที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะพูดตรงก็คือทางฝั่งของทวีเกียจ
เพื่อนของฝั่งทวีเกียจเนี่ยเขาบอกกับเรามาว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
โอ้โหคราวนี้ จังหวะนี้เลยที่ยิงปั้งขึ้นไป ตามภาพจากกล้องวงจรปิด
พอยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด ทางกลุ่มเพื่อนของคนก่อเหตุคือเพื่อนของชนิดราก็พยายามเข้ามาห้ามและมาแย่งปืน
ก็คือน้องอาร์มเนี่ยที่เป็นสาวประเภทสองเขาเป็นห่วงก็คือว่า นางสาวชนิดราที่ถูกจับแล้วก็ซ้อมจนสะบักส
บอมโดยเพื่อนของฝั่งของผู้เจ็บเนี่ย ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วและให้ประกันตัวไปแล้ว
เขาก็เลยกลัวล่ะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เขาไปขู่เอาไว้ว่าไม่รู้เหรอว่าเขาลูกใคร
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่านางสาวชนิตราเนี่ยเป็นเป็นลูกใครเป็นลูกเต้าเหลา
ใครเป็นผู้มีอิทธิพลหรืออะไรยังไงหรือเปล่า แต่คนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
เขาเป็นลูกของคนมีอิทธิพลในพื้นที่ทีนี้ได้ประกันตัวมา
โดยคดีที่อุกอาจแบบนี้เนี่ย เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่ปลอดภัยกัน น่าคิด
นะครับเพราะจากภาพในกล้องวงจรปิดทางฝั่งเพื่อนเพื่อนของคนเจ็บ
เขาบอกว่าจะเห็นได้ว่าไม่ได้รอมอบตัว คือจะหนี ค่ะโดนจับ
อืมแต่จับกันไว้ได้ใช่เนี่ยอ่าก็เดี๋ยวรอฟังความคืบหน้า
จากทางตำรวจก็แล้วกันนะครับว่าคดีนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ